แต่ว่าข่าวบันเทิงของเรานะคะอัดแน่นเช่นเคย
ค่ะนะคะข่าวแรกพาไปดูฮีโร่ของคนไทยก่อนเลยค่ะ
พี่บินบรรลือฤทธิ์ค่ะเป็นช็อตประทับใจจริงค่ะ
เพราะว่ามีคุณยายนะคะคุณป้าเนี่ยอายุเยอะแล้วนะคะ

ปรากฏแกก็เข้าไปกอดนะเนาะด้วยความเป็นดารา

ใจดีมากคุณผู้ชมเหมาหมด แผง นี่ยาย

ไปชมช็อตเด็ดช็อตนี้เลยค่ะ พักไปเลยเดือนหนึ่ง ยายตกลงไงชั่วโมงเหมาหมดนะ พันนะ นะพรุ่งนี้ไม่ต้องมาขายแล้วพักว่า เอาหมดเลยจ้ะ นี่ยาย ยายจ๋า
ผ่อนบ้าง พักไปเลยเดือนหนึ่ง โอ้ดิฉันชอบตรงคอมเมนต์มากนะคะ
ส่องที่ทะเบียนนะคะรถตู้ตรงนั้นนะคะ

ทำความดีบ้างอะไรบ้าง